วันนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ในชุดใหม่สีชมพูเนื่องในวันวาเลนไทยนี่แหละครับ
เกมในครึ่งแรกเสมอกันอยู่ ศูนย์
แต่ประตูมามีในช่วงครึ่งหลังครับคุณผู้ชมครับ
ทีมเยือนนำก่อนครับนาทีที่ห้าสิบ
แต่ว่านาทีที่หกสิบนะครับ
และจากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบแปด คุณผู้ชมครับ
เหมือนเป็นเทปรีเพย์ซ้ำเลยครับคุณผู้ชมครับ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ

แต่ก็จะขอมอบชัยชนะเกมนี้ให้เป็นของขวัญกับแฟนบอลในวันวาเลนไทน์ครับ
ส่งความสุขนะครับวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ
ที่สามารถรักษาชื่อเสียงของสโมสรจากประเทศไทย
วันนี้ก็คงเป็นบทพิสูจน์นะครับว่า
ฟุตบอลไทยไม่เป็นรองชาติใดในเอเชียหรอกครับนะครับ
ก็ขอให้แฟนบอล ชาวไทยทุกคนนะครับ
มีความสุขจากสิ่งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันนี้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ครับ
นัดต่อไปของบุรีรำนะครับคือการป้องกันแชมป์ถ้วยพระราชทานถ้วยก่อที่จะพบกับคู่ปรับอย่างเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่สนามสุพัชลาไสยย้ำกันหน่อยครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับ
ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
ผลปรากฏว่าทีมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับที่ขนผู้เล่นทีมชาติไทยมาอย่างมากมาย
เอาชนะจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยไปได้ขาดลอยครับห้าประตูต่อหนึ่ง
ได้ประตูจากอดิศรพรมรัก อดิศักดิ์ไกรสอนชนานันท์ป้อมบุปผาและสารัตอยู่เย็นที่เหมาคนเดียว สอง ลูกนะครับ
ส่วนทีมลูกพระเกี้ยวครับได้ประตูเดียวจากอภิวัตรง่วลำหินครับ
ก็จบเกมนะครับธรรมศาสตร์คว้าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบสี่ พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ด้วยการเอาชนะจุฬาด้วยสกอร์ที่มากที่สุดตลอดกาลครับ
ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง ทีมชาติไทยคืนฟอร์มเก่งครับ
เอาชนะไต้หวันไปแบบขาดลอย เจ็ด ประตูต่อ สอง ครับ ได้ประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลาง เจษฎาชูเดชที่ทำคนละ สอง ประตู
ส่วนอีก สาม ลูกได้จากก้องล่าเลก้า วิวัฒน์ไทยเจริญ และการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นไต้หวันนะครับ
จบเกมไทยมีเพิ่มเป็น หก คะแนนครับผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วส่วนไต้หวันแพ้ สอง นัดติดตกรอบครับส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันเวียดนามครับเอาชนะทาจิกิสถานไปแบบขาดลอยแปดประตูต่อหนึ่ง
นัดสุดท้ายนะครับไทยจะพบกับเวียดนามซึ่งก็ทั้งคู่มีหกแต้มเท่ากันครับในวันจันนี้
ซึ่งต้องเอาชนะให้ได้นะครับสำหรับทีมชาติไทย
เพื่อเป็นแชมป์ของกลุ่มเนื่องจากลูกได้เสียนั้นตอนนี้ไทยเราเป็นรอง
ขณะที่สุภวุฒเถื่อนกลางดาวโซนโวของทีมชาติไทยนะครับ
ยิงไปแล้วห้าประตูในโทรนาเมนต์นี้เปิดเผยว่า
พอใจกับฟอร์มการเล่นครับ ครับวันนี้ก็รู้สึกประทับใจในในเพื่อนร่วมทีมครับเพราะว่าทุกคนแล้วเล่นกันแบบที่โค้ชบอกแล้วก็เทคนิคที่วางไว้ครับเราต้องรับในแดนแล้วก็โต้กลับแล้วทุกวันนี้ครับพวกเราเล่นกันด้วยสมาธิที่ดีมากแล้วแล้วเราเล่นเกมรับที่ดีแล้วก็โต้กลับได้ดีครับ